มีใครรอฟังอยู่หรือเปล่าคุณผู้ชมเรื่องของลุงบัวศรีที่
ตายไป แล้วฟื้นกลับมา แล้วอาการแปลกๆตก ดึกเนี่ยค่ะ อา อืม
ชอบหาของดิบกิน ลาบเลือด อะไรที่มันเลือดโชกๆเนี่ยลาบเลือด เออครับ
แล้วท้องของลุงบัวศรีก็จะป่องหน่อย
ญาติเขา บอกหมอปลามาช่วยหน่อยเถอะ ครับ ค่ะ
เพราะที่เห็นอยู่เนี่ยพวกเขาเชื่อว่าไม่ใช่ลุงบัวศรีแล้ว
ลุงบัวศรีตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว อะ
พอหมอปลามาคุณผู้ชมฮะหมอปลามาพร้อมกับทีมงานเลย
ไปที่บ้านของลุงบัวศรีโมแก่นในจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
ตอนไปถึงเนี่ยคุณผู้ชมเข้าไปหาบัวศรีลุงบัวศรีนอนอยู่นะ
ตอนนั้นหมอปลาบอกสัมผัสวิญญาณไม่ได้นะก็ไม่ได้มีอะไร
พูดคุยมองหน้าก็ไม่ได้มีอาการหาวหรือว่าอยากอ้วก
แต่แต่แต่คุณผู้ชม จังหวะที่หมอปลาเอามือไปสัมผัสที่ท้องของลุงบัวศรี ค่ะ
หมอปลาอาการเป็นแบบนี้ ยังไง
ทรมานไหม ทรมาน ถ้าเลือกได้อยากรู้หรืออยากตายตัวนี้
น้ำตาลครับ

เนี่ยคือเคสเนี่ยปกติ ถ้าเราเจอผีปั๊บเรามองหน้าครับผมแย่
แต่แค่เนี้ย ต้องแตะเขาก่อน ผมจึงจะแยก

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคุณผู้ชมฮะ ครับ
มุมนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
หมอปลาบอกว่าพอแตะท้องปุ๊บ มาเลย

หลังจากนั้นหมอปลาครับเรียกภรรยาของลุงบัวศรีไปคุยนอกบ้าน
แล้วก็บอกว่าพฤติกรรมกลางวันเนี่ยสงบกลาง
มีเรี่ยวมีแรงมันเป็นพฤติกรรมของผีอยู่แล้ว

พอมาอยู่ในร่างใครแล้วก็จะทำให้พฤติกรรมคนนั้นมันเปลี่ยนไป
ปกติเคยเป็นยังไงพอมีอะไรมาแฝงร่างจะเป็นอีกแบบนึง
ส่วนจะเป็นผีปอบตามที่ญาติเชื่อหรือไม่

รู้แค่ว่าเป็นสัมภเวสีเปรตเร่ร่อนที่ไม่มีที่ จุติครับ
และพยายามหาร่างมนุษย์ที่อ่อนแอกว่าเพื่อมาอาศัยอยู่
แล้วก็ทำให้ร่างกายนั้นเปลี่ยนแปลงไป
หมอปลาแล้วทำพิธีช่วยเหลือทำยังไง
หมอปลาบอกผูกดวงวิญญาณสัมภเวสีให้ออกจากร่างลุงบัวศรีเนี่ย
ถ้าทำแบบนั้นนะอาจจะอยู่ได้ไม่เกินสิบวันนะสิ
ที่เรียกภรรยาออกมาคุยนอกบ้านก็จะมาขอความยินยอมนี่แหละ

ครอบครัวยินดีให้หมอปลาช่วยครับ
ก่อนเริ่มทำพิธีหมอปลาให้ภรรยาและลูกชายขอขมา
ขออโหสิกรรมลุงบัวศรีให้ลูกเนี่ยล้างเท้าให้คุณพ่อ
แล้วหมอปลาก็เริ่มทำพิธีครับ ให้ทางครอบครัวจุดธูปสิบหกดอก นี่ฮะจังหวะทำพิธี
พอครอบครัวจุดทูบสิบหกดอกไปปักหน้าบ้าน

แล้วเอาด้ายสายสินพันที่หัวลุงบัวศรี

ผูกดวงวิญญาณสัมภเวษีให้ออกจากร่างไปสู่พบภูมิอื่น

ครับ นี่ฮะมีจังหวะเอาปากกาอะไรมาเขียนด้วยภรรยา
ของลุงบัวศรีเนี่ยเปิดใจหลังทำพิธีแล้วเสร็จ
บอกว่าโล่งใจที่หมอปลามาช่วยเหลือส่วนคนอื่นหรือกระแสสังคม
จะมองว่าครอบครัวของเธอบ้าก็ช่างเขานี่ครอบครัวเขาบอกแบบนั้น
เพราะคนที่สัมผัสและรู้ดีที่สุดคือคนในครอบครัว
ขืนปล่อยไว้แบบนี้นะตัวสามีเองก็จะมีแต่ทรมาน ค่ะ
ที่ให้หมอปลาทำแบบนี้คือทางเลือกสุดท้ายของครอบครัวเขาจริงครับ
ย้ำอีกทีเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณด้วยครับ